จากเราจะต้องทวงคืนผืนป่าแล้ว
ต้องร่วมกันปลูกป่าปลูกต้นไม้

และจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา
จะสังเกตว่าเกิดขึ้นง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วย
ส่วนหนึ่งก็เกิดจากปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น

ก็มีมากขึ้นด้วยเพิ่มขึ้นในทุกวันเลยนะคะ

จะมาขีดเส้นใต้กันเรื่องนี้เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ
รวมทั้งการสืบทอดเจตนารมณ์ของสืบนาคเสถียรผู้อุทิศชีวิต
ให้กับการปกป้องผืนป่านะคะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

หนึ่งกันยายน ยี่สิบหก ปีมาแล้วครับ
ท่ามกลางเสียงเงียบสงัดของผืนป่า ห้วยขาแข้ง
เสียงปืนนัดหนึ่ง ดังกล้องป่าเลยครับ
เสียงปืนนัดนั้นปลิดชีวิตสืบนาคเสถียร
เขาฆ่าตัวตาย ด้วยความอัดอั้นตันใจที่ว่า
ในฐานะเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลปกป้องผืนป่า
เขาทำอะไรอย่างที่อยากจะทำไม่ได้ครับ

ด้วยระบบงบประมาณด้วยระบบกำลังคน
ด้วยระบบอิทธิพลบารมีของคนที่ไปบุกลุกป่า
สืบนาคเสถียรปลิดชีวิตตัวเอง
สังคมไทย ในช่วงนั้น ตั้งคำถามกันว่า
การจากไปของสืบนาคเสถียรทำยังไงถึงจะไม่สูญเปล่า
ทำยังไงที่จะให้การเสียชีวิตของสืบนาคสะเทียน
ซึมซับลงไปในความรู้สึกคน
แล้วตื่นขึ้นมาให้ความสำคัญกับการดูแลผืนป่า
ก็น่าจะ น่าจะเป็นประโยชน์ในเชิงนี้พอสมควรครับ
เพราะหลังจากนั้น สังคมไทยตื่นขึ้นมาให้ความสำคัญ
กับการบุกรุก ผืนป่าป้องกันปกป้องผืนป่า
ทุกปีครับเขาจะมีการจัดงานสืบนาคสะเทียน
สืบทอดกันมาเป็นช่วงๆได้ผลมากครับ
ผืนป่า ทุ่งนเรศวรห้วยขาแข้งแถวแถวนั้น ได้รับการปกป้องดูแล
การจัดกำลังคนการจัดกำลังงบประมาณให้ความสำคัญมากขึ้น
ก็ถือว่าหนึ่งชีวิต ที่สูญเสียไปเพื่อปกป้องผืนป่า
ถ้ามองในแง่นี้ ก็ถือว่าเป็นคุณูปการมากครับ
แต่ว่าแน่นอนครับ หลังจากนั้นกระบวนการใช้ช่องว่างทางกฎหมาย
ใช้ช่องว่างของเจ้าหน้าที่ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน
ใช้ช่องว่างของเจ้าหน้าที่ที่ไม่บังคับ กฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
ปีที่ผ่านมา มันเกิดภาพอีกภาพหนึ่ง
การบุกรุกป่าเพื่อมาหาประโยชน์
ทำเป็นบ้านพัก ทำเป็นโรงแรมทำเป็นรีสอร์ท
ทำเป็นร้านอาหารเยอะแยะไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นเขตของ อุทยานแห่งชาติ
ไม่ว่าจะเป็นเขตรับผิดชอบของกรมป่าไม้ที่เป็นเขตป่าสงวน
และไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบในเขตของสปก.สำนักงานปฏิรูปที่ดิน

มีปัญหาในทางปฏิบัติในอดีตแน่นอน
จะด้วยความเกรงใจหรืออิทธิพลของคนบุกรุกป่า
มันมากมันแข็งแรงจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เอาไม่อยู่
หรือกฎหมายมีช่องว่างนั่นก็ว่ากันไปเถอะ
แต่ว่ายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมามันเกิดสภาพนี้ขึ้น
สวนทางกับผืนป่าที่เขาใหญ่ที่ห้วยขาแข้งทุ่งนเรศวร

จนกระทั่งมีคอสช และมีรัฐบาลชุดนี้ครับ

ได้ดำเนินการในช่วงสองปีที่ผ่านมาทวงคืนผืนป่า

เพราะว่าได้ทวงคืนผืนป่ามาเยอะ

ไม่ว่าในเขตป่าสงวนของกรมป่าไม้
และล่าสุด ในเขตของพื้นที่สปก.

ก่อเสม็ดใครไปก็จะเห็นว่าโอ้ สวยงาม
มีร้านอาหารเยอะแยะ ที่บุกลุกเข้ามา
ใน ผืนผืนดินผืนทะเล

เมื่อวานเขาประชุมกัน

ฝ่ายปกครองท่านผู้ว่า
ฝ่ายอุทยานแห่งชาติเจ้าหน้าที่
ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องทหารด้วย
บอกว่าต้องรื้อร้านอาหารที่ลุกล้ำชายทะเล

แล้วยังมีคิวที่อื่นต่อไปอีก
คำถามจากผู้ชมที่ไลน์เข้ามาเป็นประจำก็คือว่า
แล้วอย่างนี้ เจ้าหน้าที่ที่ปล่อยปละละเลยมาในอดีตเนี่ย
เขาควรจะได้รับโทษหรือว่าลอยนวลไปอย่างนี้
เพราะว่าแน่นอน ไม่ใช่ว่าไม่กล้า ที่จะเอาจริงเอาจังหรอกครับ
แต่เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งได้ประโยชน์จากการทำหน้าที่

เรื่องนี้มีคำตอบจากท่านรองวิศนุเครืองาม
ท่านพูดถึงข้าราชการล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองล็อตที่สามและล็อตที่สี่
ที่อยู่ในข่ายทุจริต และกำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่
ว่าใครจะต้องถูกย้ายใครจะต้องถูกลงโทษ
ท่านพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่า
เจ้าหน้าที่ในอดีต ที่เกี่ยวข้องกับการหน้าที่ปกปัก
ทำโน่นทำนี่เยอะแยะไปหมด อันนั้นก็ควรจะได้รับโทษด้วย

ฉะนั้นไม่ได้แปลว่าคนเหล่านี้ลอยนวลไปเฉยนะครับ

ส่วนหนึ่งก็คือว่าไม่กล้าไปแตะต้องเขาคนที่บุกลุกป่าเหล่านี้
มีอิทธิพลโดยเฉพาะอิทธิพลทางการเมือง
อันนี้ต้องยอมรับว่าอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอิทธิพลทางการเมือง
ฝ่ายการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าไม่กล้า
แต่ว่าส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็โหนช่องว่างตรงนี้หาผลประโยชน์จากคนที่ไปบุกรุก
ทำรีสอร์ททำโรงแรมนี่แหละครับ ก็ได้ประโยชน์ไปตั้งเยอะ
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างที่รองวิษณุเครืองามว่า เราต้องมาคอยดูกันต่อไปจากนี้ไปว่า
ข้าราชการเหล่านี้ จะได้รับการลงโทษยังไง
ทวงขืนผืนป่ามาก็ทวงไปแต่วิธีการเช็คบินกับข้าราชการที่ปล่อยปละละเลย
และรับผลประโยชน์โดยทุจริตต่อหน้าที่อันนี้จะต้องเห็นผล
จะต้องทำความจริงให้ปรากฏออกมาปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้
ถัดมา เรื่อง จะเพิ่มตำแหน่งรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
ขีดเส้นใต้ว่าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ
กระทรวงเกษตรในช่วงนี้มีภารกิจเฉพาะหน้าหลายประเด็นมาก
ไหนจะเรื่องทวงคืนผืนป่าซึ่งต้องอาศัยอำนาจของรัฐมนตรีเข้าไปกวดขัน
ไหนจะเรื่องการจัดระเบียบป่าที่ยึดมาแล้วจะเอายังไงต่อ
ยึดพื้นที่สปกรมาแล้วจะต้องจัดเป็นการปฏิรูป ที่ดิน
ให้กับเกษตรกรเข้าไปทำมาหากิน อันนี้ก็ต้องมานั่งจัดระเบียบ
แล้วไหนในกระทรวงเกษตรต้องรับผิดชอบอะไรอีกอะกรมประมง
กรมประมงเขากำลังสังคายนาปฏิรูปการประมงใหม่ ออกกฎหมายใหม่

อันนี้สมเหตุสมผล สมเหตุสมผล ที่จริงกระทรวงอื่นก็สำคัญทั้งนั้นอะ
แต่ว่าเผอิญว่าช่วงนี้กระทรวงเกษตรมีภารกิจเฉพาะหน้ามากกว่ากระทรวงอื่น
เป็นภารกิจที่ท้าทาย แล้วปล่อยให้ข้าราชการประจำทำกันไปเนี่ยไม่พอครับ
รัฐมนตรีว่าการจะไปสั่งเองทุกเรื่อง
คอยกำชับเองทุกเรื่องเรียกเรื่องมาดูเองทุกเรื่องไม่พอ
ก็เลยต้องสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีเลยว่า
ถ้าจะเพิ่มโคต้ารัฐมนตรีอีกหนึ่งคน
ซึ่งจริงโคต้ายังอยู่ ยังไม่ครบสามสิบหกโคต้ายังว่างอยู่
ใส่เข้าไปตรงตำแหน่งนี้แหละครับ รัฐมนตรีช่วยเกษตร
แล้วจะได้มาช่วยตามงานเก่าแล้วจะมาช่วยจัดระเบียบงานใหม่เยอะเลย
อันนี้ผมเข้าใจว่าถ้าไปถามคนไทยคนไทยก็เห็นด้วย
ทั้งหมดนี้ ขีดเส้นใต้ขอลำลึกถึงสืบนาคเสถียร
ปีที่ผ่านมาสังคมไทยรู้คุณค่าของการรักษาป่าเยอะ
ฉะนั้นสืบนาคเสถียร ชีวิตจะไม่สูญเปล่า
คนรุ่นหลังก็ควรจะศึกษา วันนี้ก็คงจะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะ
พรุ่งนี้ก็คงเป็นข่าวต่อ และสื่อมวลชนก็พยายามจะให้ความสำคัญทุกปีว่า
หนึ่งกันยายนคอยตามดูว่าเขาไปทำอะไร
ทีวีก็เอามาออกทีวีหนังสือพิมพ์ก็เอามาออกหนังสือพิมพ์
วิทยุเขาก็มาส่งเสียงทางวิทยุเป็นการคารวะวิญญาณของสืบนาคเสถียรครับ

สำหรับวันสืบนาคเสถียรนะคะก็มีการปลูกฝังสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่
ที่จะต้องดูไปในเรื่องของอนาคตและที่สำคัญณปัจจุบันนี้จะต้องกวดขัน
ในเรื่องของการบุกรุกผืนป่าเพิ่มเติมด้วย
นั่นแหละครับคือการทำให้ ชีวิตของสืบนาคเสถียรไม่สูญเปล่า